กรณีนี้ก็น่าสงสารผู้หญิงคนนี้เหลือเกินนะครับ
นักฟุตบอลสโมสรดังกุเรื่องแม่ตายจนกระทั่งเทงานแต่งงานของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าโอ้โหล่าสุดในขนของออกจากห้องเช่าไปแล้ว
ค้างค่าเช่าอีกสองเดือนคุณผู้ชมฮะ หลอกซ้ำหลอกซ้อน
ไปดูเรื่องนี้ครับผู้หญิงอายุยี่สิบปีเธอเป็นชาวบุรีรำเอาหลักฐานอะไรบ้างอะ
ทองปลอมรูปถ่ายการเตรียมจัดงานแต่งไปแจ้งความที่สพลหารทราย
ให้ดำเนินคดีกับนายเอ็มอายุ สามสิบ ปีว่าที่เจ้าบ่าวและเป็นนักฟุตบอลสโมสรชื่อดัง
ที่สุรินทร์นะครับเริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยบอกน้องสาวกับแม่ติดโควิด
เสียชีวิตนะอยากจะให้เธอเนี่ยโอนเงินช่วยทำบุญหน่อย
หนึ่งหมื่นหกพันบาทหนึ่งแล้วนะไปเรื่อยๆยังเอารูปจากอินเทอร์เน็ตส่งมาให้ดู
คือจะให้เชื่อว่าเสียชีวิตจริงคือรูปไปหาทางอินเทอร์เน็ตมาเป็นรูปตั้งศพคุณผู้ชม
จากนั้นมกราคมเอาสร้อยทองน้ำหนักสามบาทมาเป็นหลักประกันนี่ไงจ๊ะ
เดี๋ยวจะมีเงินสินสอดแปดแสนบาททองคำอีกหกบาทนะจ๊ะ
นะครับแล้วไม่ต้องห่วงนักฟุตบอลชื่อดังหลายหลายคนเลยนะ
เขาจะมาร่วมงานด้วยหาเลิกงานแต่งครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ก่อนหน้านั้นสองวันยี่สิบสี่กุมภาพันธ์คุณผู้ชมในเอ็มผิดนัด
ผิดนัดอะไรอะคือตกลงว่าจะเอาหมูตัวละร้อยกิโลกรัมสี่ตัวมาให้นะครับ
แต่อ้างว่าพี่สาวเอาเงินไปหมดแล้วเอาทองไปด้วยที่จะเป็นสินสอดหนีไป
นะครับแล้วก่อนแต่งสามวันคุณผู้ชมเธอเนี่ยเอาทองสามบาทที่เอามาให้ดู
ตอนนั้นบอกรักจริงหวังแต่งอะ ไปให้ร้านทองดูครับเป็นทองปลอมคุณผู้ชมฮะ
เอ็มบอกว่าพี่ชายเอาทองจริงไปไงนะไปจำก็คือจำนำยังไม่ได้ถ่ายมา
โอ้คุณผู้ชมครับหลอกทรัพย์หลอกซ้อนนะฮะ ไปหาตำรวจตำรวจบอกว่า
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วกันแล้วคุณไปฟ้องทางแพ่งเอา วันนี้นะครับ
เราไปที่บ้านของฝ่ายหญิงพบว่ามีรูปพรีเวดดิ้งฮะดอกไม้สดเตรียมไว้
สำหรับงานแต่งแห้งเหี่ยวซะแล้วครับร้างคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นที่จัดการแต่ง
ร้างซะแล้วดูรูปรูปถูกทิ้งไว้ที่พื้นดินแล้วฮะว่าที่เจ้าสาวเอาชุดเจ้าสาว
ที่เช่ามาสองพันห้าร้อยบาทไปคืนร้านครับ ขณะที่โต๊ะจีนและของบางส่วนก็ทยอยคืน
ไปแล้วแล้วต้องจ่ายค่าเช่าให้เขาด้วย ส่วนของที่ไม่สามารถคืนได้ก็ต้องจ่าย
เงินอีก เธอยังให้ดูข้อความที่ฝ่ายชายส่งมาบอกจะรับผิดชอบนะ ไม่ต้องห่วง
ทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวจะรับผิดชอบนะก็บอกขอบอกความจริงอีกอย่างได้ไหม
บอกว่ายังไงอะบอกเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ครอบครัวรับมาเลี้ยงเป็นลูกเท่านั้น
หลังจากนี้เธอคงไม่สามารถกลับไปรักผู้ชายคนนี้ได้เหมือนเดิมอีกแล้วครับ

คือที่ว่าไม่ได้เราไม่ได้เรียกเอาแปดแสนนะคะ
คือเราตกลงกันว่าหนูมีเท่าไหร่

เขาบอกว่าตอนนี้เงินเข้าครบแล้วครับ
ล้านนึงล้านสองหมื่นนะคะ
แล้วทีนี้เขาเลยแม่หนูก็เลยบอกว่า

คืนแปดแสนก็เอามาแล้วก็ทองหกบาท
แล้วก็ที่แบบว่าที่ที่เอามาแต่งอย่างนี้ค่ะ
คือจะให้เอาไปใช้ร่วมกัน
คือไปสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนี่แหละค่ะ

พอถึงวันที่ยี่สิบสี่ทางญาติเราเนี่ย
รู้แล้วว่าแบบเขาโกหกอย่างนี้ค่ะก็เลย

เขาบอกว่าขอป้าขอตังค์หน่อยได้ไหม๓๐๐
เพราะตอนนี้พ่อยังไปหาพ่อไม่ได้เลยเพราะเขา
เพราะคนที่ชิ่งเงินไปทิ้งพ่อไว้ที่ปั๊มอย่างนี้ค่ะ

ล่าสุดนายเอ็มขนข้าวของออกจากห้องเช่าที่สุรินทร์แล้วครับ
แล้วยังค้างค่าเช่าอยู่อีกสองเดือนด้วย

คุณผู้ชมทีมข่าวติดต่อคุณเอ็มได้นะ
บอกตอนนี้มาทำธุระอยู่กรุงเทพมหานคร
ไม่ได้ตั้งใจหลอกจริงต้องฟังผมบ้าง

เขาบอกเขาสัญญานะจะรับผิดชอบค่าเสียหายเป็นเงินสี่แสนบาท
ที่สัญญาไว้กับฝ่ายหญิงครับ
ทีมข่าวลองไปฟังนะฮะ
ฟังจากเพื่อนร่วมสโมสรฟุตบอลสิ
เพื่อนให้บอกให้ข้อมูลบอกว่า
โอ้ยคุณนักข่าวเอ็มเนี่ยเขาออกจากทีมไปสองเดือนแล้ว

เพื่อนเขาพูดนะบอกว่า
ก็เขามักจะพูดโอ้โอดเรื่องฐานะทางบ้านนะครับ
แต่หลังจากทราบว่ามีข่าวแบบนี้ก็รู้สึกสงสารฝ่ายหญิง
แต่ก็ไม่ได้ติดต่อกับนายเอ็มอีก
หลังจากเกิดเรื่องครับนี่เป็นเสียงมาจากเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลครับ

ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องการคำชี้แจงด้วยเช่นเดียวกัน